มาดูความคืบหน้าคดีฆ่าปาดคอพยาบาลวิชาชีพโรงพยาบาลภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตำรวจจับกุมตัวมือมีดได้เรียบร้อยแล้วนะคะ
จริงแล้ววันนี้จะต้องนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพสี่จุดด้วยกัน
จุดสำคัญคือจุดที่เขาฆ่าและจอดรถทิ้งไว้ก็คือบริเวณหน้าโรงพยาบาลภาชี

เพราะว่าคาดว่าน่าจะมีประชาชนมารอดูการทำแผน
คือลักษณะการทำแผนวันนี้เป็นลักษณะการจำลองเหตุการณ์นะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ทางญาติของผู้ตายบอกว่า
ตำรวจจะทำแผนเมื่อไหร่เดี๋ยวจะไปดูด้วยนี่ไง

ไม่ใช่ครอบครัวอย่างเดียวนะเนี่ยคนมายืนรอ
คือตอนแรกจะไปทำที่นี่ แล้วสุดท้ายต้องเปลี่ยนแผนนะ เนี่ย
ต้องเปลี่ยนแผนนะคะไปเป็นการจำลองเหตุการณ์ที่สภ.ภาชีแทนนะคะ
อายุสามสิบสามปีผู้ต้องหาฆ่าปาดคอ
นางสาวศรีสุพังสุวรรณสินอายุสี่สิบแปดปีเป็นโรงพยาบาล
เป็นพยาบาลของโรงพยาบาลภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
นำตัวทำแผนประกอบคำรับสารภาพด้วยการจำลองเหตุการณ์ที่บริเวณด้านหน้าสภนั่นแหละ
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานรองผบตรเดินทาง
ควบคุมการจำลองเหตุการณ์ด้วยตัวเองนะคะ
จริงแล้วก่อนหน้านี้ตำรวจเขาวางแผน
เพื่อทำแผนประกอบคำรับสารภาพในจุดเกิดเหตุจริง
เขาวางไว้สี่จุดด้วยกันจุดแรกบริเวณหน้าโรงพยาบาล
จุดนี้จุดสำคัญนะคะเป็นจุดที่ฆ่าและจุดที่จอดรถทิ้งไว้ด้วยนะคะ
จุดเอารถไปทิ้งจุดลงมือก่อเหตุและจุดทิ้งคัตเตอร์

เพราะมีประชาชนมารอดูการทำแผน
เป็นจำนวนมากตำรวจกลัวที่จะเกิดเหตุชุลมุนขึ้น
สำหรับการจำลองเหตุการณ์ที่สพพาชี
เริ่มจากการที่นายอันขึ้นรถเก๋งสีขาวของผู้ตาย
ก่อนที่จะขับออกไปจากโรงพยาบาล
ระหว่างทางที่ขับไปเรื่อยขอยืมเงินผู้ตายหนึ่งหมื่นบาท

แต่อ้างว่าผู้ตายปฏิเสธและด่าทอบุพการี

คว้ามีดคัตเตอร์ที่ติดตัวอยู่เป็นประจำ
ขึ้นมาปาดคอไปสามครั้ง

และเอาหน้าผู้ตายกดลงกับเบาะหลัง

หลังจากนั้นปีนข้ามมาที่เบาะคนขับ
ขับรถต่อไปแล้วเอาไปจอดทิ้งไว้ตรงข้ามหน้าโรงพยาบาล

เอารถกระบะของตัวเองที่จอดไว้ที่หน้าโรงพยาบาล

จุดแรกที่หลบหนีคือการกลับไปที่บ้าน

ขี่รถจักรยานยนต์ย้อนกลับมาอีกนะคะ
จุดที่ทิ้งศพไว้ในรถน่ะ

สองอย่างนี้เอาไปทิ้งที่สวนมะนาว
ทางเข้าซอยวัดวิมลสุนทร
เพื่อเป็นการทำลายหลักฐานนะคะ
แต่ตอนกลับมาไม่ได้เอาเฉพาะมีดคัตเตอร์และกล้องสิ
กลับมาเอาสร้อยทองและแหวนทองของผู้ตาย

ภายหลังการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ภาพที่ออกมาเนี่ยนะคะคอตกแบบนี้
ร้องไห้ด้วยในช่วงที่เอาตัวจะไปขึ้นรถเนี่ยนะ
ไม่ให้สัมภาษณ์ปกติแล้วผู้สื่อข่าวจะไปรุมล้อม

เขาไม่ให้สัมภาษณ์และปล่อยโฮแบบนี้ด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวกลับมาสอบสวนต่อ
ระหว่างนั้นมีรายงานว่าแม่และน้าของผู้ตายเดินทางมาถึงนะคะ
ได้เข้าไปผลักผู้ต้องหาด้วย

ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะรีบควบคุมตัวผู้ก่อเหตุขึ้นไปชั้นสองทันทีค่ะ

บอกว่าผู้ต้องหาเขาก็ให้การรับสารภาพยืนยันว่าในวันเกิดเหตุ
ไม่ได้มีการนัดหมายผู้ตายมาก่อน
ซึ่งทีแรกผู้ต้องหาตั้งใจมาขอยืมเงิน
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของโรงพยาบาล
คือเข้าไปยืมกับพี่รอปภแล้ว
แต่พี่รอปภไม่ให้
พอเห็นรถผู้ตายจอดอยู่
และนึกย้อนไปว่าตัวเองเนี่ยเคยขอยืมเงินมาหลายครั้งแล้วได้

นั่งรอจะขอยืมเงินเขาเนี่ยนะคะ
รอจนผู้ตายเลิกงานแล้วก็ขับรถออกมาด้วยกัน
ผู้ต้องหาขึ้นรถขอยืมเงินผู้ตายปฏิเสธ
แล้วลงมือก่อเหตุนี่เป็นขั้นตอนทั้งหมดนะคะ
หลังจากนี้เออขออภัยนะคะนอกจากนี้
จากการสอบปากคำถึงความสัมพันธ์อื่นนะคะ

เกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ของทั้งสองคน
เรื่องนี้ผู้ต้องหาไม่ได้ให้การประเด็นนี้
โดยยืนยันว่าเป็นเพียงคนที่เคยขอยืมเงินกันเท่านั้น

ตอนนี้ตลอดการสอบปากคำ
ผู้ต้องหาร้องไห้ตลอดเลยนะคะบอกว่าสำนึกผิดค่ะ
ทีนี้แม่และน้าของผู้เสียชีวิตบอกว่าเสียใจมาก
เพราะว่านางสาวศรีสุภางเป็นเสาหลักของครอบครัวนะคะ

และเชื่อว่าถ้ายังทำงานอยู่ด้วยอาชีพ
เป็นนางพยาบาลจะให้ประโยชน์กับประเทศได้อีกมาก
ซึ่งที่ผ่านมาคอยช่วยเหลือคนอื่นมาโดยตลอดเลย
อยากถามกลับไปที่ผู้ก่อเหตุว่าทำไมถึงทำกันได้ลงคอ
เพราะผู้ตายเองก็เคยช่วยเหลือไง
เคยให้เคยให้ยืมเงินเนี่ยนะคะถือว่าเป็นคนที่มีพระคุณด้วย
แม้ว่าผู้ต้องหาจะมาขอขมาครอบครัวบอก
มามาเลยอยากมาก็มาแต่จะไม่ยกโทษให้
อโหสิกรรมให้อย่างเด็ดขาดนะคะ
ทั้งแม่ทั้งน้าแล้วก็สามีพูดตรงกันนะไม่อโหสิกรรมนะ
ระหว่างการจำลองเหตุการณ์ที่สพพาชีนะคะ
มีชาวบ้านสนใจมาดูเยอะเลยนะ
แม้ว่าจะผิดหวังจากจุดที่ทำแผนจริง
บอกว่าจะทำแผนที่สพพาชี

เจ้าหน้าที่ชุดสยบภัยรีตำรวจภูทรภาคหนึ่ง ยี่สิบ นายวาง
กำลังดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มงวด
หลังพนักงานสอบสวนควบคุมตัว
ผู้ต้องหาไปสอบสวนเพิ่มเติมแล้วเสร็จ
จะควบคุมตัวไปฝากขังที่ศาล
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาในวันพรุ่งนี้ค่ะ
อันนี้เป็นภาพบรรยากาศที่สภ.ภาชีนะคะ

เพราะว่าเป็นคดีที่เขาให้ความสนใจ